มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันคือเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียหลายคนมองว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เป็นเป็นสถานที่ที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ อืมครับ
จริงนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าความคิดเห็นนั้นเนี่ยต้องผ่านการกลั่นกรอง
แล้วก็มีการคิดวิเคราะห์กันมาก่อนแล้วนะคะไม่งั้นก็อาจจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ได้
เพราะว่ามีข้าราชการครูจากจังหวัดชายภูมิเนี่ยเขามาเอาเรื่องแล้วก็มาฟ้องร้องนะคะสำหรับแพทย์คนหนึ่ง
แต่โพสต์ถึงเรื่องของการขึ้นเงินเดือนครูมีการเอาไปเปรียบเทียบกับการขึ้นเงินเดือนของหมอของแพทย์
แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่ออาชีพข้าราชการครูค่ะ
อายุหกสิบห้าปีข้าราชการบำนานครูพร้อมกับสมาชิกอีกสิบห้าคน
เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีและก็แสดงพลังปกป้องศักดิ์ศรีอาชีพข้าราชการครู
ที่ถูกดูหมินเหยียดหยามที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชายภูมิ
โดยเหตุการณ์เกิดจากกรณีที่มีแพทย์คนหนึ่งค่ะโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่ออาชีพข้าราชการครูไปทั่วประเทศ นายสานิตบอกว่าการเดินทางครั้งนี้
ก็เพื่อต้องการเอาผิดผู้ที่โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลประเด็นเรื่องของการขึ้นเงินเดือนครู
แล้วก็มีการนำไปเปรียบเทียบกับเงินเดือนของหมอจนเกิดความเข้าใจผิด ด้านของพันตำรวจโทมนูญภูลจันอัด
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิบอกว่า ขั้นต้นต้องขอตรวจสอบข้อมูลและลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ส่วนเรื่องที่จะเอาผิดหรือว่าดำเนินคดีให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนต่อไป ซึ่งขณะเดียวกันก่อนหน้านี้
โรงพยาบาลต้นสังกัดของแพทย์คนนี้ก็เผยแพร่ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วนะคะว่ามีการลงโทษแพทย์คนนี้แล้ว